ชื่อว่าปาติ๊กกับป๊ากบโดน
พิพากษาไปสองสำนวนด้วยกันนะคะ
จำคุก สิบแปด ปีกับอีก สิบหก เดือนนะคะ
เขามีบริการพิเศษบอกว่าเป็นบริการเปิดบริสุทธิ์
และคนที่มาให้เปิดบริการเปิดบริสุทธิ์เนี่ย
เป็นสาวต่างด้าว เป็นเด็กด้วยบางคน

ใช่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นกันอยู่เลย
เนี่ยนะคะก็โดนหนักไปเลยนะคะทั้งสองคนสำหรับผู้จัดการนะคะ
ลักลอบเปิดค้าประเวณีหญิงสาวอายุไม่เกินสิบแปดปี
ตั้งแต่ สิบสอง มกราคมปี หกหนึ่ง
วันนี้สารอาญาถนนรัชดาพิเศษค่ะ
นัดฟังคำพิพากษาและเบิกตัวจำเลยเจ็ดคน
จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษา
ตามคำฟ้องช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย
จำเลยสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปค้า
มนุษย์วางแผนแบ่งหน้าที่กันทำเป็นธุระจัดหาหญิงสาวชาวไทยสองคน
เมียนมาร์เจ็ดคนอายุต่ำกว่าสิบห้าปีและไม่เกินสิบแปดปี
เพื่อค้าประเวณีสนองความไคร่ผู้อื่นในสถานอาบอบนวดแห่งนี้
รวมทั้งหมดสองสำนวน
สำนวนแรกเป็นเรื่องของคดีสมคบสองคนขึ้นไปเพื่อค้ามนุษย์
อันนี้สารพิพากษานายบุญทรัพย์อมรรัตนาสิริหรือว่าป๋ากบ
นายสัทธาธรรมแจ้งฉายหรือปาติ๊กในฐานะผู้มีอำนาจ
บริษัทเดวิสซิลเวอร์สตาร์จำกัด
ก็คือเป็นผู้จัดการสถานบริการ

ฐานร่วมกันเป็นเจ้าของหรือควบคุมการค้าประเวณีประเวณี
อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
ส่วนนางสาวสะสิทรวิรเทพสุพรในฐานะ
ผู้มีอำนาจเป็นหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรินออนเซ็น
ขอใบอนุญาตดำเนินกิจการก็มีความผิดด้วยเช่นกันนะคะ
แต่ว่าให้ลงโทษสถานเบาเนื่องจากเป็นการกระทำส่วนตัวไม่ใช่ห้างหุ้นส่วน
จำคุก แปด เดือนสำหรับนางสาวสสิธร
ให้จำคุกหกปีค่ะนายเดชาสาคอนเดชา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
และพรบป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรข้ามชาติ
จำเลยนะคะก็คือนายเดชาเนี่ย
เป็นคนขับรถกระบะพาเด็กสาวผู้เสียหาย
ที่ถูกส่งตัวจากกรุงเทพไปที่สะเดาที่สงขลา
เพื่อไปค้าประเวณีผ่านไปที่มาเลเซีย
ทั้งนี้สารให้ยกฟ้องข้อหาค้ามนุษย์
เพราะพยานหลักฐานของโจทย์ไม่พอให้การลงโทษ
อันนี้เป็นเนื้อหาของสำนวนแรกที่มีการพิพากษาไป
ส่วนสำนวนที่สองเป็นการฟ้องว่าได้ร่วมกันกระทำความผิดค่ะ
ต่อเด็กสาวอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
สารมีคำพิพากษาว่านายสัทธาธรรม
หรือปาติ๊กนายบุญทรัพย์ปากบนายชัยนรงค์
และนายเอกนพัฒน์มีความผิด
ก็คือเป็นธุระจัดหาจำคุก สิบห้า ปี สิบสอง เดือน
โดยรวมจำคุกนะคะผู้ต้องหาคนสำคัญสองคน
ในฐานะผู้จัดการก็คือปาติ๊กกับปากบ
สำนวนจำคุกทั้งสิ้น สิบแปด ปี สิบหก เดือนค่ะ
ส่วนนางสาวสสิทรในฐานะผู้มีอำนาจเป็นหุ้นส่วน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรินออนเซน
แล้วก็เป็นคนขอใบอนุญาตดำเนินกิจการนะคะ
สารพิพากษาให้จำคุก เจ็ด ปี หก เดือน
รวมกับแปดเดือนอีกสำนวนหนึ่งก็
เพราะฉะนั้นรวมเป็นจำคุกเจ็ดปีกับสิบสี่เดือน
และสารพิพากษาให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมด

ซึ่งเรื่องนี้อายการสำนักงาน

เดี๋ยวจะทำความเห็นเสนอไปที่ ศาลอีกครั้งหนึ่ง
อุทธรณคดีทั้งสองสำนวนนี้ต่อไป
เอาล่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ
ยังอยู่กันที่ศาลชั้นต้นอยู่เลยนะ ใช่ค่ะ